ยังคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะ
สำหรับกรณีที่ประธานบริษัทอิตาเลียนไทย
ที่มีการเข้าไปล่าสัตว์ป่าแบบผิดกฎหมาย
คือเรื่องนี้เนี่ยคนค่อนข้างที่จะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
ในการที่บุกจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน

เพราะว่าก็เห็นว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจนะคะ

หลายคนก็มองว่าอยากที่จะให้ดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ได้เด็ดขาดจริง
ไม่อยากที่จะเหมือนกับว่าคนรวยก็สามารถหลุดรอดกฎหมายได้
เขาก็อยากที่จะให้ดำเนินคดีจริงถ้าหากว่าผิดจริงด้วยนะคะ
โดยหลังจากการเข้าจับกลุ่มนายเปรมชัยกรณสูตร

โดยเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่

นายเปรมชัยเองปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
โดยยืนยันว่าการเข้าป่าครั้งนี้เป็นแค่ครั้งที่สอง
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปเที่ยวในป่ามานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ครั้งนี้ที่เข้าไปก็คือทำตามความฝัน
ให้คุณผู้ชมฟังเสียงนายเปรมชัยอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ
ของหน่วยหน่วยในสถานที่เกิดเหตุก็ทราบดีว่า
คุณเปรมชัยได้มีการ

แต่ข่าวที่ออกมาทำไมเหมือนว่าเราไปนอกเส้นทางที่ได้รับอนุญาตครับ
ไม่ใช่นอกเส้นทางนะขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็
ในช่วงเดินทาง
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วมันมืด
มืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น
พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้เพราะถ้าเดินทางต่อจะ

คือนายเปรมชัยยืนยันบอกว่าเนี่ยเข้าป่าครั้งที่สองในชีวิต
ครั้งแรกในสี่สิบปีก่อนแต่มันมีภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ปรากฏว่า เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ร่วมถ่ายกับนายเปรมชัยระหว่างตั้งแคมป์ในป่า

ไปเที่ยวกับนายมาครับจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งในภาพถ่ายที่เราวงให้เห็น
มีอาหารอยู่บนโต๊ะมีเครื่องดื่มอยู่บนโต๊ะ
และมีปืนพกสั้นวางอยู่บนโต๊ะด้วยค่ะ
หลายคนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์เลยบอกอ้าวพี่ไปทำอะไร
นายยงยังตอบด้วยว่าเที่ยวป่าล่าสัตว์
ซึ่งตอนนี้ถ้าเราย้อนกลับเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของนายยงเนี่ย
ปิดไปแล้วนะคะเข้าไปดูไม่ได้แล้ว
โดยผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะคะนอกจากนายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารอิตาเลียนไทยเดเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนแล้วเนี่ย

เป็นลูกน้องที่ทำงานกับนายเปรมชัยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ
มีนายธานีทุมมาศเป็นเจ้าของร้านอาหารท่าทุ่งนะคะ
รู้จักกับนายเปรมชัยมาสี่ปีแล้ว
ส่วนนางนาธีเรียมแสนเนี่ยเป็นแม่บ้านของนายเปรมชัยค่ะ
ก็เป็นแม่บ้านมาห้าปีแล้วและเป็นคนทำอาหารให้ทุกคนรับประทานด้วย
ต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นที่สนใจของผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่า
อย่างสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนหรือว่าหมอล็อตนะคะ
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
โดยหมอล็อตก็มีการโพสต์ภาพนี้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว

สภาพนี้ไม่สุดจริงหลับไม่ได้
หลังจากอดหลับอดนอนมาสองวันสองคืน

เชื่อมั่นในการทำงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
พวกเรามาร่วมให้กำลังใจหัวหน้าวิเชียน
และเจ้าหน้าที่ทุกคนในช่องทางนี้ได้นะครับ
ซึ่งมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะการเข้ามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
และขอบคุณที่ช่วยปกป้องสมบัติชาติด้วยความเสียสละ
สำหรับการสืบสวนดำเนินคดีของตำรวจล่าสุดนะครับ
พลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อจะไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
เช่นเดียวกันกับที่บ้านของผู้ต้องหาอีกสามคน
จังหวัดต่างที่ตำรวจเตรียมเข้าตรวจค้น